ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหว

คือวันนี้มันมีประเด็นข่าวขึ้นมาโดยเฉพาะคำว่ายาเสียสาว
เมื่อวานนี้มีรายงานว่ามีผลการตรวจเรื่องของสารเสพติดในร่างกายของบุคคลบนเรือออกมา
แล้วมีคนบนเรือคนนึงเนี่ยมียาเสียสาวอยู่ในร่างกาย

เกี่ยวกับสารที่ตรวจพบ วันนี้ก็มีการพยายามชี้แจงกันนะฮะว่า
ความจริงแล้วมันไม่ใช่ยาเสียสาวหรอกเหมือนมันเป็นยาคลายความวิตกกังวลอะไรประมาณอย่างนั้น
เอาไว้ใช้สำหรับการรักษาคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า

แต่พอข่าวมาบอกโอ้โหพบยาเสียสาวเนี่ย

ถ้าย้อนไปก่อนเนี่ยนะไอ้เรื่องการตรวจสารเสพติดในร่างกายของห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ท
หลังจากเกิดเหตุการณ์คุณแตงโมนิดาตกเรือแล้วก็เสียชีวิต
แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ย
เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เรื่องการตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติดในร่างกายของคนบนเรือห้าคน

ทำไมเจ้าหน้าที่ตรวจไม่ครบทั้งห้าคน
ล่าสุดมันมีผลออกมานะฮะ
พันธุ์ตำรวจโทกีรบกริจธีรานนท์
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่า
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ได้มาชี้แจงผลการตรวจสารเสพติดในร่างกายของห้าคนบนเรือ
โดยบอกว่าทำการเก็บตัวอย่างปัสสาวะ จากบุคคลบนเรือไปได้สามคน
แล้วเก็บปัสสาวะกับเลือดได้หนึ่งคน
แต่มีพยานบุคคลบนเรือลำเกิดเหตุหนึ่งคน
ที่ไม่ได้ทำการเก็บตัวอย่างอะไรเลย
เนื่องจากเจ้าตัวไม่ยินยอมให้ทำการเก็บตัวอย่างเลือดและปัสสาวะ
ทีนี้สี่คนที่ได้ตรวจเนี่ย

ซึ่งเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทในร่างกาย
สำหรับสารตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยบอกว่า
ไอ้เรื่องของสารเสพติดเนี่ยมันสามารถตรวจพบจากตัวอย่างของร่างกายได้นานที่สุดก็คือ

โดยสามารถตรวจหาสารเสพติดได้ย้อนหลังนานกว่าสามเดือน
แต่การตรวจหรือทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์
จะสามารถตรวจพบภายหลังดื่มแอลกอฮอลเข้าในร่างกาย

แล้วปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะลดลงเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง
การเข้าชี้แจงเนี่ยยังเหลือในส่วนของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ที่ขอเลื่อนออกไปอีกหนึ่งเดือน
จะครบกำหนดก็คือปลายเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
ซึ่งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะตรวจสอบว่า
เจ้าหน้าที่ชุดทำคดีใช้ดุลพินิษฐ์ด้านไหน
ในการพิจารณาว่าควรมีการตรวจพิสูจน์

หากพบว่ามีการละเลยก็อาจจะต้องพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย หนึ่ง พบสารวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตหรือประสาทนะครับซึ่งตามที่ปรากฏ ในสื่อมวลชนนั่นแหละครับแล้วก็ สารตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วก็ สามารถที่จะใช้ใน
ทางบวกและทางลบได้ หากพบว่าไอ้การใช้ดุลพินิจ นั้นเนี่ยมี ลักษณะของการ ดำเนินการที่ไม่โปร่งใส

ทำไมถึงให้คนนึงไม่ยอมให้ตรวจได้อะไรประมาณอย่างนี้
แล้วก็ระบุเพิ่มเติมนะครับบอกว่าหากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับการชี้แจงข้อเท็จจริงจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็จะเร่งรัดสรุปผลการวินิจฉัยโดยเร็วนะครับ
ขอให้สังคมมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อย่างเท่าเทียมกันโดยยึดถือพยานหลักฐานและกฎหมายเป็นหลักนะฮะ
ค่ะคือวันนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นไฮไลท์นะคะของคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาเรื่องของยาเสียสาว
คำถามคือแล้วพบในตัวใครเหรอ คนบนเรือที่ว่านี้ที่บอกว่ามียาเสียสาวอยู่ในร่างกายอะ คุณปอค่ะ คุณปอตนุพัฒน์ค่ะเจ้าของเรือแล้วก็หนึ่งในผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยค่ะ เออ
ครับยอมรับเลยว่าผมเองผมเองที่ไปตรวจแล้วก็เจอผลยาตัวนี้แต่สาเหตุที่กินเพราะแก้เครียดนะคะ
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์บนเรือปอบอกปอนอนไม่หลับเลย
ให้ลูกน้องไปเอายามาจากคลินิกแห่งหนึ่ง
โดยใช้ยาในขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม
แล้ววันต่อมาก็ไปตรวจร่างกาย ก็เลยพบสารตัวนี้อยู่ในร่างกาย
แต่เป็นการกินเพื่อแก้เครียดเพื่อให้มันนอนหลับ
เราหาข้อมูลมาให้นะคะว่าตกลงแล้วยาเสียสาวนี่มันคืออะไร

แล้วมันเป็นคำที่มันจะส่งผลต่อรูปคดีอะไรของคุณแตงโมหรือเปล่า

เราไปเห็นหมออ้ำค่ะในแพทย์อิราวัตรอารีกิจ
อดีตนักร้องและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาออกมาโพสต์เอาไว้
ชื่อทางการค้ายี่ห้อที่คุ้นหูที่สุดคือ

ประเด็นที่สื่อบอกว่ามันคือยาเสียสาวหรือยาเสียตัวเนี่ย
มันเป็นการเล่นคำจนกลายเป็นความเชื่อผิด
จริงแล้วเป็นยารักษาอาการวิตกกังวลจริงค่ะ
เป็นยารักษาอาการแพนิกหรือตื่นตระหนกอะค่ะ
รวมไปถึงรักษาโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ
บางครั้งใช้เป็นยานอนหลับถ้าหากว่าจำเป็น

ในการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศอะไรเลยนะคะ
แต่ผู้ที่กินยานี้มันจะมีอาการง่วงซึม
เป็นยาอันตรายถ้ากินร่วมกับยาอื่น
โดยเฉพาะถ้ากินร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ยาเสพติดมันอันตรายมาก

ให้เขากินเขาจะง่วงจะหลับจะซึมจะเบลอ
ความทรงจำอาจจะหายไปในระยะสั้น
แล้วก็ก่ออัธยกรรมในทรัพย์สินและร่างกายได้
อันนี้ค่ะคือลักษณะของตัวยา
มันไม่ใช่ว่ากินยาเข้าไปแล้วจะเกิดอารมณ์ทางเพศ อืม

ประเด็นเรื่องยามันจะน้อยลงไปเลยนะคะในมุมมองเรื่องของการมอมยานะคะ
แต่ถ้าแค่ตรวจพบในร่างกายผู้ต้องหา
อันนี้มันบอกอะไรมากไม่ได้
มันบอกได้แค่ว่ามีการใช้ยาตัวนี้และใช้กับตัวเขาเอง
ไม่ได้ใช้กับคนที่เสียชีวิต
ทีนี้ค่ะถ้าตรวจพบยาตัวนี้
ในร่างของผู้เสียชีวิตนี่สิมันจะเป็นอีกประเด็นนึง
นี่สิคดีมันจะพลิกได้นี่นะคะ
แต่ผลการตรวจมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะ
ถ้าไม่ได้ตรวจแบบทันท่วงทีนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฉุกเฉินก็ให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ
แตกต่างจากยานอนหลับชนิดอื่นเล็กน้อยก็คือมันจะออกฤทธิ์เร็วกว่า
ปัจจุบันจะใช้ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการวิตกกังวล
หรือว่ากลุ่มผู้ติดสุราเรื้อรังด้วยนะคะ
การใช้ยาตัวนี้จะต้องได้รับคำสั่งจากแพทย์เท่านั้นค่ะ
ซึ่งเป็นจุดเด่นมากกว่ายานอนหลับตัวอื่นๆที่
เราอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการหลับ
สุดท้ายก็จะยาวเหมือนกัน หกถึงแปด ชั่วโมงครับคุณหมอ
จะเลือกให้ยาเมื่อเพื่อดูความเร่ง
ที่ว่าเราต้องการให้คนไข้สงบหรือให้หลับเร็วมากน้อยแค่ไหนก็จะเลือกยาตัวนี้นะครับ ยานี้จะต้องไปรับ
ที่โรงพยาบาลเท่านั้น ที่คุณหมอสั่งยา

สำหรับยาอัลปราโซแลมในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
จัดเป็นวัตถุออกฤทธิ์ในประเภท
ตามพรบวัตถุออกฤทธิต่อจิตและประสาทปี สองพันห้าร้อย
ไม่อนุญาตให้ขายในร้านขายยาทั่วไปนะคะ

เพราะว่ามีฤทธิ์ต่อจิตและระบบประสาทส่วนกลางในสมอง
ผู้ที่ฝ่าฝืนนำมาครอบครองต้องรับโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปี
หรือปรับไม่เกิน สองหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ซึ่งปตนุพัฒน์บอกว่าเขาให้ลูกน้องไปซื้อมาให้
เพราะว่าเครียดแล้วก็กินหลังจากเกิดเหตุ

ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นความผิดด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขยายผลเพิ่มเติม

ท่านผู้ชมครับมันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ
ที่วันนี้ก็มีการออกมาพูดแล้วก็ชี้แจงกันนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของกระติกนะฮะเพื่อนสนิทแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโม
กระติกอิสรินนะครับเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือแล้วก็เป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหาด้วย
คือวันนี้เนี่ยในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย

แล้วตั้งข้อสังเกตเอาไว้เกี่ยวกับเรื่อง การเรียกใช้บริการรถ
กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุตอนนั้นยังอยู่บนเรือ เพื่อให้มารอ
รับที่ฝั่งในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกต
ประมาณว่าเอ๊ะทำไมคุณกติกเนี่ยถึงเดินทางไปขึ้นเรือพร้อมคุณ
แตงโมแล้วก็ต้องขับรถคุณแตงโมกลับบ้านเอาแล้วทำไมถึงไป
เรียกรถมารออะไรประมาณอย่างนี้ หลังจากรับโทรศัพท์
คุณกติกก็คือพอพอคุยกันไปคุยกันมาสักพักเนี่ยเหมือน
คุณกติกเนี่ยโทรเข้าหารายการพี่หนุ่มกัญชัยเลยใช่เหมือน
คุณกติกดูรายการอยู่แล้วคุณอัจฉริยะพูดพาดพิงเธอ ทั้งทั้งจาก
การแถลงเมื่อวานด้วย แล้วก็พูดพาดพิงเรื่องของการรับ
งานด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ่าประมาณว่าแม่ก็มากับคุณแตงโมอะแล้ว
ทำไมตัวเองต้องมาเรียกรถเพื่อรอรับแล้วทำไมจะไม่กลับ
คุณตังโมเหรอตอนนั้นมันยังไม่ได้เกิดเรื่องอะไรนี่ อ่านี่ฮะ ค่ะ
คุณกติกโทรเข้ารายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเลยแล้ว
ขอชี้แจงเรื่องนี้นะพูดถึงประเด็นเรื่องนี้นะครับเธอ
บอกว่าที่มาหาว่าเธอรับงงรับงานเนี่ยมันคือการกล่าวหาให้
หยุดพูดสักทีว่าหนูรับงานทำให้คนเข้าใจผิดมันไม่ใช่
เรื่องดีเพราะทำให้เธอเสียหายแล้วก็ตอบคำถามว่าทำไมถึง
ต้องเรียกรถตอนที่อยู่บนเรือ เพราะว่าคุณกติกเนี่ยเธอบอก
ว่าเธอติดต่อกับแฟนตลอดเวลาที่อยู่บนเรือพอแฟนเนี่ยแฟนของ
คุณกติกเนี่ยทราบว่าบนเรือมีการดื่มแอลกอฮอลกันก็เป็นห่วงแล้ว
นั้นเนี่ยมันมีการสื่อสารเวลาผิดพลาด
อาจถึงฝั่งก่อนเวลาที่รถจะมารับ
คุณกติกก็เลยโทรไปยกเลิก
คุณกติกบอกว่าได้ส่งหลักฐานทั้งหมดให้ตำรวจไปแล้วนะฮะในเรื่องนี้
ทั้งเรื่องแชทเรื่องหลักฐานการยกเลิกรถ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าถ้าไม่รู้อะไรก็อย่าพูด
อันนี้บอกผ่านพี่หนุ่มกัญชัยในรายการนะฮะที่เขาเชิญคุณอัจฉริยะมา
คุณอัจฉริยะก็ถามต่อว่าเขาก็แค่ตั้งข้อสังเกต
ว่าคุณกติกเนี่ยมาทำงานหรือเปล่า
คุณกติกก็เลยฟาดกลับเลยนะฮะ
บอกไปเที่ยวกันไม่มีคำว่าทำงานแล้วก็ไม่ชอบคำนี้ด้วย
รู้สึกเสียหายให้เลิกพูดสักที
ไม่มีคำว่าทำงานอะไรทั้งสิ้นยืนยันนั่งยันนอนยันด้วย

คุณกติกบอกย้ำว่าต้องเลิกพูดคำนี้สักที
ไม่ชอบไอ้เรื่องที่ว่ามาทำงงทำงานมารับงานอะไร
คุณอัจฉริยะตอนนั้นก็บอกกลับบอกประมาณว่า
ก็ไม่ชอบก็ผ่านไปเดี๋ยวความจริงก็พิสูจน์เอง
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเสียหายก็ฟ้องได้
เพราะเป็นแค่การตั้งข้อสังเกตของเขาเท่านั้น
แล้วก็บอกว่าถ้าฟ้องก็หลุดฟ้องเช้าฟ้องเช้าเย็นก็หลุด
อะไรประมาณอย่างนี้รายการพี่หนุ่มนะฮะ
จากนั้นคุณกติกก็เลยจวกกลับประมาณว่าก็ดีก็พูดเยอะ
หลักฐานจะได้เยอะแล้วก็มีการวางสายกันไป
โอ้โหคือใครที่ได้ดูรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเมื่อช่วงกลางวัน

นี่ก็มีอีกคู่คือทนายเดชากับคุณอัจฉริยะ
โต้กันเข้มข้นมากเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ไงว่าตอนนี้
ประเด็นมันก็ไปอยู่ที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
แล้วก็มีการอำพลางซ่อนเน้นหลักฐานอะไรต่าง
ทีนี้ค่ะย้อนกลับมาเรื่องยาเสียสาวนิดนึงนะคุณผู้ชมนะคะ
คือทีมข่าวของเราไปถามเพื่อนสนิทของคุณแตงโมก็คือคุณโมอามีนา
ถามว่าอุ้ยมันมีประเด็นเรื่องยาเสียสาวขึ้นมา
กลุ่มเพื่อนรู้ไหม รู้ประเด็นนี้มาก่อนไหม
คุณโมอามีนาบอกว่า รู้แล้วค่ะสืบเรื่องนี้กันมาตั้งนานแล้วค่ะ
เป็นคนที่รู้เรื่องมากที่สุด
คุณโมอามีนาบอกเลยว่ามันมีหลายอย่างมากนะคะที่มันไม่ได้เป็นข่าว
แล้วเธอเชื่อว่าเดี๋ยวถึงวันหนึ่งทุกคนก็จะได้รู้เองว่ามันเป็นยังไง
ทุกอย่างที่เป็นข่าวตอนนี้รู้มาก่อนหมดแล้วค่ะ

หลักฐานชิ้นสำคัญที่เธอมีก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้ว
หลักฐานชิ้นสำคัญคืออะไรนักข่าวก็เลยยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่
หลักฐานชิ้นสำคัญที่คุณโมอามีนาส่งให้เจ้าหน้าที่คืออะไร
ไม่ตอบนะคะเธอบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการทำคดีต่อไปก็แล้วกัน
เพราะหน้าที่ของเธอและเพื่อนตอนนี้ก็คือจัดงานศพให้พี่แตงโม
ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ให้ดีที่สุด
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็น่าจะรู้เองว่าเป็นยังไง
หนูทราบเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว แต่หนูแค่ไม่พูด
หนึ่งเดี๋ยวโมจะทำอะไรบางอย่างเพิ่ม
แล้วก็ทีนี้เนี่ยโมจะส่งให้ทางผู้ใหญ่หมดละ
มันเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายที่ที่เราจะทำ
ที่เหลือเรารู้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น สารเสพติดก็ดี
อะไรที่เขาอยู่ก็ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อันนั้นก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการ
เพราะหนูก็ยอมรับว่าหนูเข้าไปยุ่งไม่ได้
ถ้าเขาจะผิดให้เขาผิดด้วยหลักฐาน
และทุกอย่างที่มันมัดตัวเขาเอง
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คุณอัจฉริยะ
เอาหลักฐานอะไรต่างนานาออกมาแถลงเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
วันนี้ไปที่กองบังคับการป้องกันและปราบราม

หรือว่าบกปปนะฮะไปยื่นหนังสือ
เพื่อขอให้เอาผิดกับพันธุ์ตำรวจเอก
แพทย์หญิงณประพัฒน์ นัทธสุมน
เป็นแพทย์สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกับพวก
คุณอัจฉริยะบอกว่าสร้างหลักฐานเท็จ
บอกว่ายื่นให้ตรวจสอบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จ
โดยบอกว่าแพทย์กลุ่มแรกเนี่ยมีการรายงานเท็จเรื่องบาดแผล
ซึ่งยังยืนยันไม่ได้ว่าบาดแผลใหญ่ที่ขาข้างขวาของคุณตังโมเกิดจากใบพัดเรือ
แต่แพทย์สรุปว่าเกิดจากใบพัดเรือถือว่าเป็นความเท็จ
และเป็นไปไม่ได้ที่คนตกจากท้ายเรือจะโดนใบพัดเรือ
สำหรับการพยายามหาหลักฐานไม่ได้ต้องการทำลายสถาบันนิติเวชหรือกองพิสูจน์หลักฐาน
แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมหากติดกระดุมเม็ดแรกผิดจะเกิดความเสียหาย
ส่วนตัวและสังคมไม่เชื่อว่าคดีนี้เป็นเพียงการประมาท
และส่วนตัวเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่ายังคาใจอยู่สามประเด็น
ก็คือบาดแผลข้างขวาเกิดจากอะไร
คุณแตงโมตกท้ายเรือจริงหรือไม่
คุณแตงโมจับขาแซนจริงหรือไม่ แล้ววันนี้ก็ยังโชว์แชทไลน์นะฮะ
บอกว่าเป็นการสนทนาของตำรวจชุดทำคดีคุณแตงโมนำข้อมูลส่งให้บุคคลภายนอก
นี่ฮะวันนี้มีมาอีกแล้วแชทไลน์ โดยบอกว่าการนำหมูมาจำลองสิบครั้ง
โดนใบพัดเรือเพียงครั้งเดียวเป็นการสร้างหลักฐานเท็จซึ่งอึดอัดใจ
แต่ต้องทำตามพลตำรวจตรีวแหวนที่สั่งให้ทำนี่บอกมีหลักฐานแชทไลน์อีกแล้ว อืม
อุ้ยแชทหลุดบ่อยเลย เขาบอกเขาคือโคนันเมืองไทยอ่าเลยได้แชทไลน์มาบ่อยนี่นะฮะ ค่ะ
ส่วนกรณีที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตรียิ่งยศเทพจำนง
และพลตำรวจโทอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
หนึ่งเมื่อวานนี้ก็ออกมาแถลงตอบโต้กรณีการแถลงของคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าส่วนตัวแล้วไม่ต้องการให้เกิดการโต้วาธี
แค่ต้องการทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณตังโมแล้วก็เกิดความแคลงใจ
กรณีตำรวจระบุว่าได้ส่งสำนวนคืนกลับให้อายการเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตัวเองเนี่ยมองว่าเป็นข้อพิรุษเพราะมันเร็วเกินไปไหม
ไม่กี่วันก่อนอายการบอกให้ไปสอบเพิ่มยี่สิบประเด็นคือเมื่อวันศุกร์
แต่เมื่อวานวันจันทร์บอกส่งคืนแล้ว ส่วนสาเหตุที่ไม่นำหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจภูธรภาคหนึ่งชุดทำคดีอะ อืม
แล้วเอามาแถลงเอามาแฉกับสาธารณะหรือว่าผ่านสื่อมวลชนเนี่ย
แต่มองว่าตำรวจภูทรภาคหนึ่งกับพนักงานสอบสวนชุดทำคดีคุณแตงโมไม่มีความน่าเชื่อถือ
นักข่าวก็ถามว่าพี่อย่างนี้ไม่กลัวตำรวจเขาจะฟ้องกลับเหรอ
คุณอัจฉริยะยืนยันว่าไม่กลัวนะฮะบอกว่าศึกษาข้อกฎหมายมาดีแล้ว
ว่าการนำหลักฐานข้อมูลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนวน สามารถเอามาเผยแพร่กับสาธารณชนได้
หากจะส่งผลให้เกิดประโยชน์กับรูปคดี เอานี่ยังมีคุณแม่นะฮะคุณ แม่คุณแตงโม อืม
ออกมาบอกว่าโอ้โห คือคุณอัจฉริยะนี่เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับคดีคุณแตงโม
สักทีเบื่อคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะจะว่าอย่างไรลองฟังนะฮะ
ไปดิ ผมบอกให้เลยว่าผมไม่ได้ให้ราคาก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ทำเพื่อแตงโม จริงๆผมว่าเป็นแม่ที่แปลกนะ คนมาช่วยลูกตัวเองเนี่ยน่าจะขอบคุณเขาไม่มีแม่ที่ไหนในโลกหรอกครับจะมาตำหนิคนที่มาช่วยลูกช่วยเหลือลูกสาวคุณแม่เราไม่ใช่มาโต้วาทีกัน วันนี้เจตนารมณ์ของผมคือไม่ใช่ทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่ทำลายสถาบันนิติเวชหรือหน่วยงานพิสูจน์หลักฐานแต่เราเนี่ยมาพิสูจน์ความจริงกันว่าตกลงน้องแตงโมเนี่ย
ผู้บังคับการปปบอกว่าตอนนี้ได้มอบหมายให้กับกองกำกับการสองปปปรับเรื่องนี้ไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องสอบปากคำคุณอัจฉริยะเบื้องต้นเอาไว้ด้วยนะฮะ
ในฐานะที่มายื่นเรื่องยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

จะต้องเร่งสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุด
แล้วถึงจะสรุปเรื่องส่งไปยังปปชตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็คือภายในสามสิบวันครับ